ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยเคราะห์ขึ้นไป

แต่บางทีไปจุดที่มันไม่ควรปล่อยมันก็ต้องไม่ปล่อย
แล้วมันไปตกในบ้านเขาแล้วไฟมันไหม้อะครับ
นี่ฮะกลายจะเป็นจะโดนเป็นเคราะห์เองแล้วคุณผู้ชมไปดูนะฮะเป็นภาพ
บ้านเขาเนี่ยโอ้โหโอ้โหเศษซากเข้าของเครื่องใช้เต็มไปด้วย
คือทางเหนือเราเข้าใจได้เขามีพื้นที่มีงานแล้วก็มีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง
นะฮะแล้วก็จะแบบไปตกในที่ที่ปลอดภัยนะครับ
ทางด้านของนางบุญยงคำซีริอายุหกสิบสองปี
เจ้าของบ้านบอกว่าคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะ
ตนเองกับสามีนอนหลับอยู่ในบ้านแล้ว
ประมาณสักเที่ยงคืนสิบนาทีตกใจตื่นขึ้นมาเพราะว่า
มีเสียงดังคล้ายกับคนจุดผู้ ปั้งปั้งปั้งเนี่ยนะฮะ พอ
ตื่นขึ้นมาอ้าว มันไม่ใช่คนจุดพลุ มันเป็นไม้ในบ้านมันลั่นอะ ด้วยความที่ไฟมันไหม้อยู่อะครับค่ะ อืม
แล้วก็มีกลิ่นไหม้พอมองไปโอ้โหไฟลุกไหม้บ้านอยู่เลยนะฮะไปฟังเสียงของเจ้าของบ้านครับ เสียงมันพลุมันดังตุ้มตุ้มแล้วก็ลืมตาดูนึกว่าแสงแสงพลุมันดัง

มันไหม้ในนี้เลยไหม้แต่ช่วงช่องนี้แหละ
ก็ถึงบอกบอกตาเขาบอกว่าพ่อไฟไหม้ก็ไม่เชื่อ
ให้นึกว่าเรียกไปดูผู้บอกไม่ใช่
ไฟไหม้ตะโกนดังเลยไฟไหม้

ลงมาแล้วก็ดับดับไปช่วยกันดับสองคนนะคะ
อืมตอนแรกก็ไม่เชื่อคิดว่าเป็นผู้นะฮะ

ซึ่งเพิ่งฟื้นตัวจากอาการขาหักก็ต้องมาเจ็บซ้ำสอง

เพราะว่าวันเกิดเหตุต้องวิ่งขึ้นลงบ้านสองชั้นเพื่อดับไฟ
ขาหักอยู่ด้วยนะครับแล้วก็บาดเจ็บที่แขนขา
ซึ่งในครั้งแรกนายกิจจาคิดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากพลุ
แต่รุ่งเช้าไปตรวจสอบกลับไปพบเศษซากของโครงสร้างของโคมลอย
กองอยู่ที่พื้นบ้านครับนะฮะ
ก็เลยรู้แล้วว่าต้นเพลิงมาจากเรื่องของโคมลอย
ตนเองกับภรรยานั้นเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ
โคมลอยที่มีคนจุดในครั้งนี้แล้วก็ปล่อยขึ้นไป
เพราะว่าเชื่อว่าจะลอยเคราะหลอยโศก
แต่ว่าเป็นการกลับเอาทุกข์มาลงให้กับบ้านของคนอื่นนะครับ
ผมคิดว่าเป็นพลุ ในใจนะคิดคิดเลยเป็นพลุแง่เลย

ก็มาดูอีกทีนึงเห็นมี โคมไฟ วงกลมประมาณแค่นี้

แล้วมีแล้วมีรวดตรงกลางนี้ขวางนี้มีรวดนั้นรวด

ทางด้านของนายนัฐกิจสุขสวัสดิ์ผู้นำเรื่องราวนี้ไปโพสต์นะ
ก็ต้องการจะเป็นอุทาหรณ์ครับให้กับโลกออนไลน์ทุกคนแหละครับ
บอกว่าอยากให้มีการยกเลิกกิจกรรมลักษณะแบบนี้ไป
หรือหากยกเลิกไม่ได้ก็ควรจะมีกฎหมายควบคุมให้มันชัดเจน
ถ้ามันเกิดผลกระทบกับคนอื่นไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเกิดแบบนี้ซ้ำรอย

หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็เข้าไปเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
แต่ก็ไม่ทราบว่าติดต่อหาต้นต่ออย่างไร
แล้วก็จะไปจับมือปล่อยคมอย่างไรเพราะมันก็จับมือใครดมไม่ได้
มันไม่ได้มีร่องรอยไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีการระบุว่าใครเป็นคนปล่อย